ก็ผมขอน้องเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วครับผม
แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะแต่ง เอ่อเดือนเกิดน้องก็คือสิงหาพอดี
นี่ก็สิงหาคือเราความตั้งใจแรกที่จะไปขอเราทำสำเร็จ
ความตั้งใจที่สองก็คือเราอยากจะจัดงานแต่งในธีมที่น้องชอบพวกเราชอบ
ก็มันก็มาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนแม่ท่านก็ไม่เคยคิดเลยค่ะว่า ชีวิตเราเกิดมาครั้งหนึ่งเราจะ มีงานแต่งงานแบบนี้ น้องอะ
และที่สำคัญคือแต่งงานกับพี่โดมด้วย
คือหนูเป็นคนที่ไม่ได้ วางเป้าหมายชีวิตไว้มาก
คือมีความสุขทุกๆวันค่ะแล้วมาจนถึงวันนี้ก็มีความสุขที่สุด
วันนี้ตื่นเต้นกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้นั่นอยู่นั่นครับต้องเจอพี่นครดีใช่ไหม
ว่าเพราะว่าวันนี้นั่นแหละครับเจอต้องเจอพี่ๆนักข่าวต้องมีแขกมาเต็มเลย
วันนี้ผู้ใหญ่มาเต็มเลยครับ แล้วก็ แขกที่เราเคารพรักอะไรอย่างเงี้ย

ใช่อยากจะทำให้ทุกคนสนุกอะครับ ก็ทำโชว์เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ

เหมือนเป็นความรักของเราเนาะที่แบบ เราไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่รู้ จะพูดมาเป็นคำยังไง มันก็ คือคือ
ก็เลยให้คำจำกัดความเป็นอะไรที่มันแบบน่ารักเหมือนในนิทาน
คือโดมมองว่าเรา เหมือน เหมือนความรู้สึกผมนะ เหมือนเรามาจากคนละที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะเรา Beyond the Stars ไปเลย
เอ่ออยู่คนละมุมอะเหมือนดาวที่มันในฟ้ามันมีไม่รู้กี่ กี่หมื่นล้านดวง กระจัดกระจาย
แต่ว่า วันหนึ่งผมก็เจอดาวดวงที่มันสว่างขึ้นมากว่าทุกดวงอะ
แล้วผมก็รู้สึกว่ามัน มันเหมือนกับมันคอย ส่องแสงสว่างให้ผมอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าก็คือเหมือนกับเมทัลที่แบบเออเรารู้จักกันแล้วเราก็มีแต่ความสุขมี มีแต่สิ่งที่ happy อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ความพิเศษในวันนี้นอกจากมีการโชว์โชว์ร้องเพลงแล้วจะมีแขกในงานมาให้อะไรบ้าง จริงๆแล้วหนูว่าความแซ่บของงานตอนเย็นเลยคือแขกค่ะ
แขกที่มาแต่ละคนนี่ไล่มา
ตั้งแต่รุ่นพ่อหลังล็อกเคสตรานะคะพี่โอโอลาน

บอก อุ๊ยเหรอ ไม่ได้
แล้วมีแขกเพียบเลยอะครับใช่ ซึ่ง ทุกคน ให้เกียรติ ย้ำเลยอะ นั่นแหละค่ะหมาย ถึงว่า
หมายถึงว่าไล่ตั้งแต่มารุ่นแบบรุ่นใหญ่ไปรุ่นทุกรุ่นเลย
ถูก ต้องทุกอย่าง มันจะแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยขนาดดูเองก็ยังนี่แอบอวยโชว์ตัวเองว่าก็สนุกดีนะ
ต้องขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ศิลปินทุกท่านที่แบบสละเวลาทุกคนมาด้วยใจ
ศิลปินทุกท่านก็มากันจนถึงดึกดื่น ก็อยากให้ทุกคนได้ได้
ได้ดูครับ พี่โดกับเบนถ้าอยากให้แขกสรุปแต่ว่างานแต่งงานเราอย่างนี้ตัวแบบซึ้งๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ

เลยนะหนูยังกลัวว่าหนูจะน้ำตาแตกตั้ง

คือโดนแบบแทนความหมายความรู้สึกอะ
ของทั้งที่คุณพ่อให้น้องคุณแม่ให้โดมโดมให้กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ

คือจริงๆบอกตั้งแต่วันมั่นแล้วครับที่ที่บ้านคุณแม่ที่รับตะวันนะครับ

คนนี้ก็เหมือนกับแก้วตาดวงใจ

ผมก็ดูมีของผมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

เราไม่เราไม่รู้ ผมไม่รู้ว่า
สถานการณ์จะดีขึ้นหรือแย่ลง

แต่สิ่งเดียวที่ผมรู้แล้วผมว่าผมควบคุมได้

ไม่ได้พูดอะไรเป็นเหมือนกับ

แต่ว่าสิ่งที่คุณแม่กระทำ

เพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่ดูแลพี่โดมมา

แล้วเหมือนคุณแม่อยากให้มีผู้หญิงอีกคนนึง
ที่มา ดูแลเขา

จารย์อะไรเนี่ย เข้าบ้าน เออ อยากจะ พลาดเลย
อ่าฮะ ก็เลยรู้แล้วว่า อ๋อ คือต้อง ดูแลแล้วนะในราย ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แกก็บอกมาสักพักแล้วค่ะ ก็คืออยากจะดูแลช่วยคุณแม่พี่โดมในเรื่องรายละเอียดค่ะ เข้าใจเข้าใจ

ครับ แต่เราทั้งคู่มีคำมั่นสัญญาให้กันไหมคะ ไม่
คือณวันนี้มันเจ็ดปีกว่าแล้วเนาะก็เลยมันมันเออมันเหมือนเพื่อนเหมือน
ขอให้เราเราดูแลกันให้ดีแล้วก็มีความรู้สึกที่ดี
แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็พอแล้ว
จริงนะไม่ใช่แบบว่าหวานวันแต่งแล้วค่อยๆเฟดนะ ไม่เนาะ อืมไม่ไม่ดิชัวร์ปะ
จริงผมอยากมีแต่ว่าน้องกำลังทำงานหลายอย่างอยู่
ซึ่งก็ก็คงต้องรอ ให้ครบ ก่อน ไม่แต่ ว่า
ก็รอบ้านพร้อมที่อยู่ พร้อมถูก
แล้วทุกอย่างถ้าเรียบร้อยไม่มีอะไรต้องรออะ

ชีวิตคู่ แต่แม่พี่โดมแอบบอกญาติหนูมาแล้วนะว่าอยากได้สี่
แม่พี่ลองบอก หนูตกใจเลยอะ คือ คือจริงๆ
ผมว่าชีวิตคู่มันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่เราเรา เราจะไปดี่ ไซน์อะไรไม่ได้เลยใช่ใช
เราจะไป วางแผนอะไรมากไม่ได้ แผนของเรา ก็ คือ ทำงานทำดี happy ใช้มีความสุขกับชีวิต พี่โดมคิดเหมือนกัน หนูไม่ค่อยวาง อะ happy
เงินไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคู่ของเรา ความสุขคือ หรือว่า จำนวน
คือสิ่งที่สี่ไม่ไหวนะ อะสามสาม อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องดูไปตามแบบ
เอาแฝดเลยไหมครับ เหรอ เออ ใช่อยากลอง ธรรมชาติหนูว่าน่าจะเป็น ธรรมชาติ อะ ค่ะแต่จ

ครอบครัวแบบลูกคนเดียวไงพี่ใช่เราก็รู้สึกว่าถ้า

กัน เดี๋ยวเราอยู่เป็นเพื่อนลูกเอง
อะไรอย่างเงี้ย เห็นเพื่อนมีลูกไม่ได้นอนกันเลยอะอืม
คือตอนนี้แนะนำว่าถ้า มีต้องมี ติดติดกันไปเลยหัวปีท้ายปี

เหนื่อยที เดียว ใช่ ปี เพื่อนไม่ได้นอนไปเลยสองปีลูก หัวปีท้ายปีอะ

แน่นอนไม่ใช่ดูแต่ลูกนะ
รักกันครับ ครับ

ที่ลงไปครับมีมีรถอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีโฉนด
มีเอ่อบ้านมีโฉนดที่ดินแล้วก็มีบ้าน

ที่แกแบบเตรียมของแกอะไรอย่างเงี้ยครับ

ไม่ใช่ครับบ้านบ้านอีกหลังครับต่างหาก
บ้านที่ที่เรา ดูแลคุณแม่น้องให้ครับ

คุณแม่ก็เลี้ยงน้องมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะ ว่าเราให้ รถน้องแล้วเดี๋ยวคุณแม่น้อยหนูอยู่กับคุณแม่สอง
เรือนหอผมยังอยู่ที่เกษตรนวมินทร์เหมือนเดิมครับพี่แต่ว่าผม renovate ก็คือซ่อมแซม ปรับปรุงครับพี่เพราะเดิมก็บ้านชายหนุ่ม ลูกคนเดียวยัง
เลยครับพี่ยังทำกันอยู่เลยครับตอนนี้ ใช่ถึงได้บอกว่าทำบ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยมีน้องก็ได้ เนี่ยครับผมแผนผมเองให้ได้คนมาช่วยเก็บของแล้วครับ

เลยเนาะทันไหม เรา โอ้ เราอยากลุยงานตลกชิลกันมากเรา ไม่รู้อะ
พี่ แปลก ไหมครับแปลก ไหมฮะทุกเพราะว่าเหมือนเราค่อนข้างตอน ที่เราคบกันเรา ก็ไป

ครับพี่ใช่เราเที่ยวกันเยอะมากมากเพื่อไปญี่ปุ่นเพิ่งอะไรกันมาตลอด ปั๊มเงินให้ลูกพี่โดมเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าใช้เงินเยอะมากนะเลี้ยงลูกอะ อืม จริง เออพี่โดมเราไม่ได้ค่อยคุยกันเรื่องนี้นะท่านก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ถูกต้อง จริงๆถ้าตามกฎ
จริงๆมันก็เป็นกระดาษใบหนึ่งเนาะ มัน

เราเราสบายใจมากเลยครับเรื่องนี้

ค่ะ ยัง คือยังไม่มีแผนที่จะ

นี่ก็เพิ่งคิดตอนนี้แหละครับที่ถาม

บอกว่าเหงื่อ
บอกอะไร
ให้พี่โดมบอกก่อนหรือท่านบอกก่อน อะพี่โดมก่อน
อืม

มันก็คือคำว่ารักอะที่อยากจะบอกครับ

เป็นพยานเป็นร้อยเลยครับว่า

ขอบคุณครับ

อืมหนูก็พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน

ก็เหมือนตอบเหมือนพี่โดมแล้วกัน
หนูไม่เคยอยากที่จะบอกรักต่อหน้าสื่อ

หนูก็จะไม่ค่อยพูดความในใจเยอะเท่าไหร่

แต่ว่าถ้าวันนี้ให้พูด
ก็อยากบอกรักพี่โดมเหมือนกันนะคะ ไม่เคยพูด ต่อหน้าพี่รัก น้อง

ไว้ก่อน

หมาคนนี้ใช่ไหม ไม่ได

โอ้โห ยืน
เหรอพี่ พี่โดมครับ

จะคุยกับเมย์ยังไงดีฮะ อย่าอย่าเพิ่งไป

หานี่ถ้ามีเมีย